อากาเซไทยสุดๆค่ะ เพราะว่าทั้ง เจ็ด หนุ่มค่ะมาคอนเสิร์ต Seven Secret นะคะ
แล้วก็จัดโซโลโชว์โหจัดเต็มจัดหนักจริงนะคะ
ภาพบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากไปดูสักเล็กน้อยเลยค่ะ อ้าวเสียงหายไปกับก็เซเว่นเลยจ้า
เนียลค่ะนี่ก็จัดงาน fan meeting เหมือนกัน Color on Me in Bangkok ค่ะจุใจแสงสีเสียงอลังการ